ก็ตกลงกันนะครับแน่นอนว่าต้องเตะเดือนมิถุนายนในสนามกลางแน่
เรื่องต้นสรุปนะครับแต่ละชาติจะต้องเดินทางถึงประเทศเจ้าภาพวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
เพื่อเข้ารับการกักตัวแล้วก็อยู่ภายในโรงแรมที่พักระบบบับเบิ้ล
จากนั้นจะเริ่มโทรเมนต์แข่งขันตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายน
โปรแกรมการแข่งขันที่คาดการณ์เอาไว้นะครับมีดังนี้ครับสามมิถุนายนไทยเจอกับอินโดนีเซีย
ไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบกันเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็การเดินทางเตรียมทีมให้ดีครับ